ก็พูดถึงวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมือง
บอกว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเสร็จเนี่ย
เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย

เพราะไม่รู้ว่าจะรับเงื่อนไขเขาได้หรือเปล่า
อย่างเช่นก้าวไกลบอกว่าต้องมีการปฏิรูปกองทัพ
ต้องมีเรื่องของ กลุ่มทุนที่จะต้องไปจัดการตรงนั้น
ต้องมีเรื่องการแก้ไขกฎหมายบางสิ่งบางอย่าง

คิดว่าร่วมกันได้ไหมมันจะมีข้อแม้มีปัญหาอะไรที่รับกันไม่ได้หรือเปล่า
อย่างนี้ก่อนนะคะเอ่อในใน
ในตัวรายบุคคลต่างที่เราเจอกันอยู่แล้ว

แต่การจัดตั้งรัฐบาลคืออีกเรื่องหนึ่ง
มันคือเรื่องใหญ่นะคะของประเทศ
มันคือชีวิตมันคือปากท้องของพี่น้องประชาชน

เพราะเราต้องการจะผลักดันนโยบายทั้งหมดให้สำเร็จ
ใช่ไหมคะการจับมือกับพักเล็กพักน้อย ครับ
เราต้องแน่ใจก่อนว่าพรรคเหล่านั้นเห็นด้วยกับสิ่งที่เราจะทำเพื่อประชาชน อืม
นโยบายเหล่านั้นเพราะเราเอาขึ้นมาก่อน
สมมติมีนโยบายห้าข้อห้าข้อนี้คือหลักที่เพื่อไทยจะต้องเสนออย่างชัดเจน
เพราะเราสัญญาแล้วว่าเราจะทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้น ใช่ไหมคะ อืม
ถ้าเขารู้สึกว่านโยบายนี้มันไม่ได้เลยเขาจะไม่ทำเลย
งั้นก็แปลว่าก็ต้องร่วมงานกันยาก
ว่ามันต้องตัดสินที่เนื้องานไม่ใช่ชื่อพักไม่ใช่ชื่อบุคคล
แต่ว่ามันเป็นความเชื่อความมั่นใจว่าอยากจะผลักดันนโยบายเหล่านั้น
ของพรรคที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุดที่จะเป็นแกนจัดตั้งรัฐบาล
ให้จัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่ อิงว่าอันนั้นค่ะมันคือคีย์
เราจะตอบไปเรื่องคนหรือเรื่องชื่อของพักอันนั้นมันก็คือสีสันทางการเมืองแหละ
แต่ว่าความจริงที่ต้องเกิดขึ้น ความจริงที่มันต้องเป็น คือนโยบายที่เราบอกประชาชนไว้ว่าจะเกิด
ถึงเวลาเอานโยบายมากางดูกัน แล้วค่อยมาคุยกัน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐท ถูกต้องค่ะถูก